ควีนออฟคานส์ค่ะคุณชมพู่อริยาค่ะ

คือเอาจริงคุณชมพู่เขาไปมาบ่อยมาก

ก็เลยถามนะคะว่าความกดดันเป็นยังไง

ไปฟัง Queens of of Cannes คุณชมพู่อารยา
เลยค่ะ ตื่นเต้น มากๆ

ที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเลย
มันก็มีอยู่แล้วแหละความกดดัน
คือชมก็ pressure ตัวเองอยู่แล้วแหละโรคจิตก็นิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเราทำงานภายใต้ความกดดันนิดนึงมันก็ดีเหมือนกันมันก็แบบมันก็จะมีแรงส่งแรงถีบเราแต่ว่า
ไม่แบบมันชิลมากเกินมันก็เนอะมันไม่มีความหมาย

จริงที่อยากได้ที่สุดที่สุดก็ยังไม่ได้นะ
มันก็มีแบบว่าความฝันอันสูงสุดของเราอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่ได้ถือว่ายากมากอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็ช่วยกัน brainstorm ช่วยกันอะไรอย่างนี้

ลูกชายน้องสายฟ้าไปอมก๊อกน้ำ

เวลาออกงานสายฟ้าพายุเนี่ยแต่งตัวจัดเต็มจริง

เด็กอะนะ สกปรกกว่านี้

ถ้าคนเคยอยู่กับเด็กก็จะรู้นะว่าบางทีแบบยิ่งแบบเป็นวัยที่แบบกำลังเป็นลิงเลยอะ
เราแบบว่าบางทีไม่ทันนะ ก็ก็เป็นวัยของเขาอะค่ะ สอนลูก
ว่าใครที่เป็นวัยเด็กเนี่ยน่าจะผ่านเมนูแปลกมาบ้างแล้วนะ

ถ้าจะพูดไปตอนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะกินข้าวไม่ลง